ไปดูความน่ารักกันบ้างค่ะปิดท้าย

เขาจะทำอะไรกันติดตามมาเลยค่ะ

เดี๋ยวดูนะถึงเวลาที่มันเหลือน้อยลงแล้วทุกทีเนี่ยนะ

นะ ใช่เหมือน feeling แบบในการ์ตูน
ตอน เออ เรื่องซามไวกับไอ้ตูบชื่อภาษา อังกฤษอะไรนะจำไม่ได้
ไม่เหมือนที่คู่รักเขาชอบทำกันเนี่ยที่แบบว่า

สปาเกตตี้อะไรอย่างนี้แล้วสุดท้ายมาถึงสุด
จุ๊บกันแต่อันนี้หนูแฮมสเตอร์นะคะ
เป็นคนเนี่ยอาจจะต้องเป็นการ์ตูนแต่เป็นหนูนี่น่ารัก

คุณผู้ชมต้องเคยเห็นภาพเป็นสุนัขสองตัวต่างสายพันธุ์

แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่สปาเกตตี้นะคุณผู้ชมสังเกตดี
เป็นอะไรอะ ก้านผักชีค่ะ
ก็น่ารักนะคะเป็นคลิปมาจาก Twitter ของชาวญี่ปุ่นคนหนึ่ง
ซึ่งปล่อยคลิปไปไม่นานเนี่ยก็มีผู้เข้ามารีทวิตกว่า ห้าหมื่นสองพัน ครั้ง
กดถูกใจไปแล้วกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน ไลค์เลยค่ะ